ผู้ชมไปไหว้พระขอพรกันหน่อยค่ะโดยเฉพาะกระแสไอ้ไข่ แรงดีไม่มีตก ทุก จังหวัด ทุกจังหวัดอืม ทุ กวัดเลย
ทุกวัดนี่วัดท่าใหม่อิที่ตำบลป่าแดดนะคะอำเภอเมืองเชียง
กราบไหว้ขอพรโดยเฉพาะโฟกัสที่รูปหล่อไอ้ไข่นะคะความสูงสัก
ประมาณสองเมตรมีคนนำลอตเตอรี่ที่ซื้อไว้เนี่ยไปลูบไล้ตามร่างกายไอ้ไข่
บอกว่าขอให้ถูกรางวัลนะคะ สาวใจกล้าบางคนถึงขั้นว่านำแผ่นทองคำเปลว
ไปติดที่จุดยุทธศาสตร์ของไอ้ไข่แบบไม่แคร์สายตาใครทั้งนั้น
แล้วก็บอกว่าขอให้ถูกรางวัลเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ลอตเตอรี่ที่ซื้อมาเป็นรูปไร้ไข่แบบนี้

ใช่ เอาพักไข่ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
ไปที่พยาวค่ะไปดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เขาบอกน่าจะอายุมากกว่า หนึ่งพัน ปี
อยู่ในสวนสาธารณะดงหอชุมชนบ้านหนองหล่มนะคะ
ในอำเภอดอกคำใต้ชาวบ้านเขาเรียกบ่อน้ำนี้ว่าบ่อน้ำทิพย์
ความเชื่อของเขาก็คือเขาจะเอาน้ำจากในบ่อไปดื่ม
หรือชำระล้างร่างกายเขาบอกว่าจะช่วยให้สุขภาพแข็งแรงรักษาโรคได้ด้วยนะ
อันนี้ยังไม่มีการพิสูจน์นะเป็นความเชื่อของชาวบ้านนะคะ
แล้วก็เชื่อว่ามีเทวาอารักษ์ช่วยโดนบันดาลให้โชคให้ลาบได้ด้วย
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาบได้ด้วยนะ
ส่งผลให้แต่ละวันมีชาวบ้านแวะเวียนไปเยี่ยมชมบ่อน้ำ
อย่างไม่ขาดสายแต่ก็ยังไม่ปรากฏว่ามีร่างทรงร่างไหนนะคะ
ไปหยดน้ำตาเทียนใส่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะมีแค่เอากลับไปดื่มไปกินก็

ไปต่อกันที่อำเภอลมเก่าที่เพชรบูรณ์ครับนะที่เห็นอยู่นี่นี่เขาบอก
เป็นเศษซากของกำแพงบ้านที่ถูกรถชนเสียหายกันไป
อยู่ภายในบ้านด้วยสารเจ้าที่นะฮะก็พังไปด้วย

ชาวบ้านเชื่อว่าเลขที่บ้านเนี่ยคงจะให้โชคแหละ
เพราะมันชนทั้งกำแพงชนทั้ง
สารเจ้าที่นะฮะบ้านเลขที่ยี่สิบเจ็ด
อยู่ในพื้นที่หมู่สามตะบนลมเก่า คุณ
จริยาบางนรงเจ้าของบ้านอายุสามสิบเอ็ดแล้ว
เขาบอกว่าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ย
ตีสองวันก่อนเนี่ยนะมีสมาชิกในบ้านเนี่ย
กำลังหลับอยู่จู่ได้ยินเสียงดังสนั่นคล้ายระเบิดตู้มเข้าไป
โอ้โหหลังจากนั้นมีเสียงรถยนต์ขับออกไปอย่างรวดเร็ว
คือชนแล้วหนีอะครับคุณผู้ชมนะฮะ
มีรถคันหนึ่งมาชนบ้านเขาแล้วหนีไป
สิ่งที่เห็นคือกำแพงบ้านก็พังสารเจ้าที่ก็พัง

ล่าสุดญาติของคนขับรถติดต่อมาชดใช้ค่าเสียหายแล้ว
สาเหตุก็คือเมาครับเมาแล้วขับ
ขับมาด้วยความเร็วไม่ชินทางก็เลยหลุด
แล้วก็ไปชนบ้านแบบนี้ชาวบ้านก็อะสักหน่อยละกันนะ

ไปต่อค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ บรรยากาศในอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
อำเภอบางไสจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
แน่นอนว่าคึกคักค่ะประชาชนแห่ไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
พ่อปู่ฤษีพรหมเมษกุมารเจ้าสัวเฮงเจ้าแม่ตะเคียนเทพทันใจ
เงาะป่ามีคนหนึ่งค่ะชื่อว่าคุณสุกัญญาสามอายุสามสิบเก้าปี
พาครอบครัวไปแก้บนพ่อปู่ฤษีพรหมเมษกุมารเจ้าสัวเฮง
เพราะเมื่อวานนี้แปดกันยายนนี่พาไปนะเมื่อวานนี้ค่ะ
หลังจากที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัวเก้าแปด
รับไปสี่หมื่นบาทถูกกี่ใบอะเธอบอกว่าแวะมาขออีกครั้ง
เผื่อจะได้อีกนะคะ ส่วนที่บริเวณอ่างน้ำมนต์ฤาษีเนนก็มี
คนค่ะพากันไปส่องหาตัวเลขจากน้ำตาเทียนด้วย
อะดูกันชัดๆแบบนี้นะคะ อือหือไม่ชัดไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ
สีแดงเลย อ่าปิดท้ายที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ สีแดงเลย
ที่นครปฐมเมื่อวานนี้นางสาววลีพรขออภัยค่ะ
วลีพันธ์ผู้สามสายอายุยี่สิบหกปีเอาเครื่องใบสีชุดใหญ่เลย
ไปแก้บนพญานาคาราชพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
หลังจากถูกลอตเตอรี่ไป รางวัลที่สองค่ะ
ไม่ได้รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองก็ได้นะสองแสนค่ะ
โดยบอกว่าส่วนตัวมีความศรัทธาพญานาคาราชและเคยไปที่เกาะคำชโนธอุดรมาแล้วหลายครั้ง
แต่ช่วงหลังมากราบไหว้ขอพรที่วัดสว่างอารมณ์เพราะอยู่ใกล้บ้าน ครับ
งวดนี้เธอก็ยังขอเลขเด็ดไปล้วงไข่ในหายทองคำได้ไปสามตัว อืม
จะเอาไปเสี่ยงโชคลุ้นรางวัลนี่แหละแล้วถ้าโชคดีก็จะกลับมาแก้บนครั้งใหญ่
ทีนี้บนนะบนใหญ่มากเลยละครรำชุดใหญ่เอาดูแล้วกันว่าคุณวลีพันธ์จะได้โชคได้ลาภไปหรือเปล่านะ ล้วงขึ้นมาแล้วนะ
อะทุกอย่างก็เป็นความเชื่อสู่บุคคลนะคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณด้วย
เราก็ย้ำเสมอว่าดวงใครดวงมันนะฮะเพราะว่าสิบคนไปล้วงมันก็เลขก็ไม่ซ้ำกันหรอกนะครับ
แต่ก็เป็นกระใส เป็นกระใส เป็นกระใส